รัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู To Your Ears เอส เอ็ม อี Scale Up brought to you by ธนาคารกรุงเทพ สวัสดีครับ ต้อนรับผู้ฟังทุกท่านนะครับ
มาร่วมพูดคุยกับเหล่าเซียนนักธุรกิจ
ถึงเส้นทางธุรกิจจากวันแรก

ต้องอธิบายก่อนนะครับว่า Pet Club เนี่ย
เป็นธุรกิจบริการด้านสัตว์เลี้ยงแบบครบวงจร

กำลังมาแรงที่สุดในบ้านเราก็ว่าได้

และวันนี้นะครับเราอยู่กับกรรมการผู้จัดการนะครับ

คุณสมฤดีตันสลารักษ์นะครับ
หรือว่าพี่ปุ๊กนะครับ สวัสดีครับพี่ปุ๊กครับ

ก่อนอื่นนะครับ อันนี้เอาจริงผมบอกเลยนะครับว่า
หลายคนเนี่ยคงจะได้เห็นเพชรคลับกันอยู่แล้วแหละ

อยากจะให้พี่ปุ๊กเนี่ยช่วยแนะนำบริษัทหน่อยครับ
ว่าเป็นยังไงครับ เพชรคลับ
เพชรขับจริงๆเราทำธุรกิจ

ตั้งแต่อาหารของใช้ที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงทั้งหมด
ก็คือบริการรักษานะคะ
โรงพยาบาลคลินิกที่คอยให้การดูแลสัตว์เลี้ยง
บริการอาบน้ำตัดแต่งทรงผมน้องหมาน้องแมวให้ให้หล่อให้สวยนะคะ

คือเราก็ไม่ได้อยากเพียงมาเพื่อจะขายอาหารสักถุงนึง

นี่คือตั้งแต่เล็กแต่น้อยพี่ก็เลี้ยงสัตว์มาโดยตลอด
เรามองว่าการมีสัตว์เลี้ยงหนึ่งตัวเนี่ยคือมันเติมเต็มเนาะเหมือน
เราก็อยากจะหาสถานที่ทำยังไงที่จะให้
เซิร์ฟทั้งเจ้าของแล้วก็สัตว์เลี้ยงมัน convenient

คือเอาจริงพี่ทำร้านในอย่างที่พี่อยากให้มันเป็น
ปัจจุบันเรามีมากกว่า แปดหมื่น รายอืม
พี่คิดว่าการสร้างสมาชิกสำคัญนะ
การที่รู้ว่าทำยังไงให้เขากลับมาใช้บริการ
เขาเคยอย่างนี้อาทิตย์ที่แล้วมาซื้อจำไม่ได้เลยว่าน้องซื้ออาหารอะไรไป
ถามนิดนึงนะครับว่าตอนตั้งแต่เริ่มต้นที่ทำธุรกิจนี้มานี่ประมาณกี่ปีแล้วครับพี่ปุ๊กครับ
จริงๆเริ่มเริ่มจดทะเบียนบริษัทตั้งปี ห้าห้าเนาะนี่ก็เข้าปีที่ สิบ สิบเอ็ด
ริมถนนพัฒนาการสองคูหา

เพราะว่าออฟฟิศผมก็อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยแหละครับ

เป็น เป็น สาขา แ รก สาขาแรกเลย อ๋อแต่ นั่นคือ สาขา แรก

แล้วก็ทำเอาจริงๆตอนแรกทำไม่ได้ไม่ได้กะจะแบบ scale up ขนาด
พี่ก็มีงานอื่นทำทำช่วยธุรกิจที่บ้านอะไรนี่ด้วยอะไร
ผมนึกภาพบรรยากาศนะคุณผู้ฟังนึกภาพบรรยากาศตามนะ
การที่แบบเราจะเอาสัตว์เลี้ยงนะครับ
นึกว่าเป็นน้องหมาน้องแมวเนี่ยไป grooming ก็ได้

แต่บรรยากาศตรงนั้นถ้าคนเลี้ยงสัตว์เนี่ย
จะนึกภาพออกว่าเฮ้ยเป็นฉันฉันก็ไม่นั่งหรอก
ถ้ามันมีกลิ่นคุ้งไปหมดอะไรแบบนี้
แต่ทางพี่ปุ๊กคือใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะฮะ
ช่วงแรกที่เริ่มจากโรงพยาบาลสัตว์นะครับ

เปลี่ยนเป็นเพชรคลับเนี่ยกระแสเป็นยังไงครับ

เอ้ยมันน่าทำแล้วแหละ
มันใช่แล้วแหละที่พี่อยากจะมาทำจริงจัง
ก็คือตอนนั้นก็โหตั้งชื่อร้อย
แบบ เราอยากเป็นอะไรอยากทำอะไร

เพราะว่าพี่พี่ก็ตัดสินใจแล้วว่า
เฮ้ยมันน่าลองมันน่าทำ ครับ
เพราะว่าโอกาสทางตลาดมันมี

ต้องบอกว่าธุรกิจ นี้มันไม่ใช่ที่คุณมาแล้วแบบครับ
โอ้หายปุ้งยอดเยอะไม่ใช่นะ
มันเป็นธุรกิจที่พี่ว่าต้องมีความอดทน

มันไม่ใช่มาถึงแล้วอู่ขึ้นปูดปาดไม่ใช่
ทุกวันนี้เราก็โตอย่างมั่นคงนะคะ
เราอยากได้ชื่อที่เรียกง่าย

มันก็เลยนะคะออกมาด้วยคำว่า

อย่างที่พี่บอกเพราะฉะนั้นเนี่ยโจทย์ของมันคือปากต่อปาก
อืม ทำยังไงให้ลูกค้ามา

สอง คือพอลูกค้ามาปุ๊บ ชัดอ่า

พาน้องหมาน้องแมว มาที่นี่ สิ มาสิอ่า

พี่ว่าอันนี้เป็นอะไรที่แบบพี่ว่ามันยั่งยืนมาก

พี่ว่าฐานเราอะต้องแข็งแรง

อืม ตอนนี้ธุรกิจฉันพร้อมจะโตละ

นี่คือจุดที่เราพร้อมจะไปต่อ

น่าจะเป็นจังหวะที่คุณเริ่มมีคน

นี่ต้องบอกว่าตอนที่เริ่มสาขาแรกเนี่ย

เขาก็จะมองร้านเพชรช็อปเป็นร้านแบบ
คุณต้องมาอยู่ในที่อับสายตา คือคือพี่รู้สึกว่าสำหรับพี่
พี่เลี้ยงสัตว์พี่อยากให้ลูกค้า

แต่พี่พี่เข้าใจทุก landlord นะคะเพราะว่า

ทุกห้างแบบ pet friendly หมดเลย จัด
นี่ตลาดมัน develop มาถึงจุดหนึ่งละ

ช่วงแรก ๆ เราจึงเปิดนอกห้างค่ะ เปิดริมถนน roadside.
ยังจำคอมเมนต์ลูกค้าได้คือช่วงเปิดร้านมาพี่อยู่ร้านเองนะ
พี่เปิดร้านเองปิดร้านเองเพราะว่าพี่อยากรู้จักลูกค้า
ร้านคุณอยู่ผิดอะคุณต้องอยู่สุขุมวิทอะ
พี่ก็แบบอยากอยู่ค่ะแต่ไม่มีตังค์จ่ายค่าเช่าอะไรอย่างนี้
อันนี้เป็นสาขาแรกๆที่แบบที่จำคอมเมนต์นั้นได้
ก็แสดงว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันตอบโจทย์ละอ่าลูกมัน
มันใช่ละมันใช่สิ่งที่ลูกค้าต้องการ
มันใช่ในสิ่งที่เราไปแล้วเราไม่สร้างภาระให้ห้าง

พี่ว่าอันเนี้ย win-win แต่เราต้องทำตัวเราก่อนเนาะ

อีกจุดหนึ่งนะครับแน่นอนเรื่องของการขยายธุรกิจ
ต้องมีเรื่องของเงินทุน อันนี้ สำคัญมากๆนะ ครับ อา ม
เป็นยังไงครับในช่วงนั้นเตรียมตัวกับจุดนี้ยังไงครับ
แล้วก็ยังเป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะคะมาโดยตลอด
คือธนาคารกรุงเทพนะคะ ก็มีทีม อาร์ เอ็ม มีอะไรคอยช่วย
อย่างช่วงโควิด ช่วงที่ปล่อย soft loan เอ็มก็ทำงานเร็วมากก็
พี่ปุ๊กโอเคไหมต้องการไหมรีบทำเรื่อง
คืออันนี้ก็ต้องขอชื่นชมนะคะ
ที่จะทำให้เขาต่อลมหายใจไปได้
เดี๋ยวอีกสามเดือนก็เปิดอีกที่หนึ่งก็จะเป็นสิบละ

มันไม่ได้ถูกต้องแต่ว่าเราเราต้องเข้าไปเติมเต็มส่วนที่เป็นสินค้าและอาหาร
ว่ามันเหมาะกับกลุ่มลูกค้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงแตกอีกแบรนด์หนึ่ง
เพื่อไม่ให้ลูกค้าเอ๊ะสับสนแบบพาน้องไปในซุปเปอร์ไปอาบน้ำ
ตอนนี้ก็คือเป็นบริการที่ครบวงจรที่สุดแล้วนะฮะ
มีวิธีหรือว่ากลยุทธ์ในการจัดการร้านยังไงให้ถือว่าประสบความสำเร็จ
แล้วก็อยู่ได้อย่างยั่งยืนในธุรกิจนี้ครับพี่ปุ๊กครับ
สำหรับพี่นะหัวใจของพี่เนี่ยพี่อยากทำธุรกิจที่มีคุณภาพอะค่ะ
ไม่ว่าจะทีมงานไม่ว่าจะหน้าร้านไม่ว่าจะลูกค้าหรือสินค้าที่ขายในร้าน
พี่มองว่าการทำธุรกิจที่ดีอะค่ะมันต้องมาจากพื้นฐานที่ดี
แล้วก็เจตนารมณ์ที่ดีว่าเราเรามีเหตุผลที่เปิดธุรกิจนี้เพื่ออะไร
ซึ่งพี่ก็ดีใจที่อย่างที่เรียนว่าเห็นสังคมสัตว์เลี้ยงมันได้รับการยอมรับ
ก็อยากจะเป็นหนึ่งในองค์กรไทยนะคะที่มีฐานธุรกิจที่แข็งแรง
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ว่าอันนี้เป็นโจทย์สำหรับพี่นะคะ
แล้วก็ที่สุดก็คือว่าเราใจเขาใส่ใจเราเนาะพี่พยายามนึกว่าเราถ้าเราเป็นลูกค้า

ที่ทำมาเนี่ยแน่นอนมีคนชอบมีคนไม่ชอบ
เราไม่สามารถที่จะทำให้ทุกคนรักเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่พี่ก็พูดกับน้องเสมอว่า

แต่ว่าที่สำคัญคือเจตนารมณ์เราคืออะไร

แต่ว่าบางครั้งบางคราวมันอาจจะมีพลาดมีอะไร

เรียนรู้แก้ไขปรับปรุงแล้วก็เดินหน้า

เอ่อต้องบอกว่าก็มาในทิศทางที่อยากให้เป็นนะคะ
แล้วก็พี่ก็รักดังลูก

เราเห็นมีคน ชื่นชมและลูกค้าชอบครับ

คือเราต้องคิดว่าเราพัฒนาได้อีก
ถ้าถามว่าประสบความสำเร็จแล้วหรอพี่ว่ายังอะพี่ว่ามันห่างไกลจากคำนั้นนะพี่ว่าโอกาสมันยังไปอีกเยอะมากๆพี่อยากเห็นเพชรคลับเป็นแบรนด์ไทย
แข็งแรงและมีศักยภาพที่ไปแล้วไม่อายใครอะ แล้วถ้าพูดถึงอุปสรรคที่เอาจริงๆก็น่าจะเป็นอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดในช่วงเวลาหนึ่งของหลายๆธุรกิจรวมถึงเพชรคลับเองผมว่าก็กระทบหนัก ไม่แพ้กันแน่นอนก็คือช่วงของโควิดช่วงนั้นเป็นยังไงบ้างครับ ก็เหนื่อยค่ะก็เหนื่อยเพราะว่าอย่างที่เรียนคือเราก็อยู่ในห้างแต่เผอิญจังหวะต้อง บอกว่าปัญหาอุปสรรคมันก็มีโอกาสเนาะก็เป็นจังหวะ ที่ทุกคนอยู่บ้านเลี้ยงสัตว์เราเปิดร้านไม่ได้เราก็ได้ขายออนไลน์ ครับอืม
คือพี่ว่าอุปสรรคมีไว้ให้พุ่งชนนะถ้าอยู่บ้านเฉยๆมันจะไม่มีอุปสรรค
ส่วนตัวอย่างที่พี่เล่าให้ทีมงานฟังพี่ชอบมองอุปสรรคมันเหมือนเกม
ค่ะเหมือนคุณเล่นเกมอะ อืมมันก็ท้าทายคุณไปเรื่อยๆอะเออแบบว่าคุณ level up ละ อืม ครับ
คุณต้องเจอปัญหาที่ยากขึ้นค่ะ แล้วคุณก็ skill up
แล้วคุณต้องเจอยากขึ้นไปอีก แล้วคุณก็จะ scale up อ่านี่นี่คือมุมมองพี่
เป้าหมายต่อไปนะครับของ Pet Club นะครับของพี่ปุ๊กในการทำให้ธุรกิจเนี่ย scale up ขึ้นไปกว่าเดิม

ยังมีอีกหลายๆจุดที่เรายังไม่ได้ไป

หรือในบาง location ที่เราอาจจะที่ผ่านมายังไม่พร้อมนู่นนี่นั่น

แล้วก็อีกตัวที่พี่ว่าสำคัญมากๆคือระบบ
การที่เราจะเติบโตได้แข็งแรงและยั่งยืนนะคะ

การทำให้ระบบเราแข็งแรงค่ะ แล้วก็จะพร้อมวิ่งค่ะ
อยากจะให้พี่ปุ๊กสรุปง่ายๆเป็นเคล็ดลับนะครับ
ให้กับคนที่อยากจะเติบโตแบบเนี้ย
เป้าหมายคุณสำคัญ แล้วก็คนที่ทำเนี่ย

คุณต้องจิตแข็งอะคือพี่พี่ว่าเราต้องจิตแข็งต้องไม่ย่อท้อต่อ อุปสรรคอะครับ
พูดถึงเพชรคลับนะครับผมสรุปง่ายๆเลยคือเขาเริ่มจากความรัก
หรือว่าความต้องการของในแต่ละ partner อยากจะได้อะไรและทุกอย่าง
นี่คือความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะครับ รวมถึงการที่เราคิดมากกว่า
การที่เราเป็นแค่โรงพยาบาลสัตว์ทำให้มีธุรกิจบริการต่างๆ
ที่ทางพี่ปุ๊กเนี่ยก็จริงๆต้องบอกว่าใส่ใจรวมถึงการที่เราทำธุรกิจ
แล้วไม่ได้มองแค่ว่าเนี่ยวันนี้ฉันสำเร็จละฉันผ่านมาสิบปี
ฉันขยายไป ยี่สิบ กว่าสาขา ฉันถือว่าเป็นผู้นำตลาดแล้ว พี่ปุ๊กบอก
เป็นแบรนด์ไทยคุณภาพ อันนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับ
วันนี้ขอขอบคุณมากๆนะครับพี่ปุ๊กนะครับ คุณสม ฤดีตันสลาลักษณ์นะครับยินดีมากๆเลยค่ะ
กรรมการ ผู้จัดการ บริษัท เพชรคลับนะครับผมได้ความรู้เยอะมากจริงๆครับ ยินดีมากๆค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ปุ๊ก ครับ ขอบคุณ ครับ ยินดีมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะคุณแดนนี่ค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู To Your Ears เอส เอ็ม อี Scale Up brought to you by ธ